จับภาพได้วินาทีที่กระบะคันนึงเนี่ยนะคะ
ขับมาถึงสามแยกจริงจะต้องเลี้ยวซ้าย
แต่ปรากฏว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขาพุ่งตรงไปค่ะ

ชนเสาไฟจนทำให้สามีภรรยาคอหักเสียชีวิตคาที่เนี่ยเห็นไหม
โอ้โหพุ่งไปแบบนั้นไม่ได้เบรกนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางตรงนี้คือจริงคือถ้าเกิดมาอย่างนี้

แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูกระบะคันที่วงแดงเนี่ยค่ะ
พุ่งตรงมาเลยนี่กระแทกชนแบบนี้
ในรถเนี่ยมีทั้งหมดสามคนนะคะ
ก็คือสามีภรรยาขับมารวมถึงมีหลานชายหกขวบ
คุณสามีภรรยาเสียชีวิตหลานรอด
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่สามแยกทางเลี่ยงเมือง
สายบ้านไผ่บรบือที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ทะเบียนผอพึ่งผอพึ่งสองสามสองแปดขอนแก่น
สภาพหน้ารถนี่หลังจากเกิดเหตุนี่พังยับเลยนะคะ
คนขับรถเนี่ยคือนายสิทธิศักดิ์ยิ่งยงอายุหกสิบปี
แล้วก็คนที่นั่งมาด้วยคือนางหวดมาวงอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันทั้งคู่คอหักเสียชีวิตทันที
แรงอัดแรงกระแทกมันแรงมากนะ
แล้วในรถหลานชายหกขวบรอดชีวิตได้รับบาดเจ็บ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวหลานส่งโรงพยาบาลบ้านไผ่
ทีนี้ค่ะทางรองสารวัตรสอบสวนสพบ้านไผ่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าจากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ
เขาก็บอกว่ากระบะคันนี้ขับมาเหมือนกับหลับใน
แล้วจากการตรวจดูตามถนนมันไม่ได้มีร่องรอยของการเบรกรถ
คือพุ่งไปไปชนกับเสาไฟส่องสว่าง
อยู่เกาะกลางถนนของสามแยกเนี่ย
อย่างที่เห็นในกล้องเลยนะไม่มีการเบรกเลย

แล้วก็เส้นทางตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้นะ
ว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะคะ